ต่อกันที่เรื่องราวของการให้นะครับวันนี้ยังมีฝากกันเช่นเคยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เป็นเรื่องของกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่ง
รวมตัวกันสร้างความสุขผ่านเสียงดนตรี
เป็นการให้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ

งานไหนๆเราก็เล่นให้ฟรีจ้า

ประธานชมรมดนตรีไทยผสมอังกะลุงของผู้สูงอายุ
วงดนตรีนี้ก็ด้วยการรวบรวมสมาชิกผู้สูงอายุ
ที่มีความรู้ความสามารถ
หรือมีจิตใจที่รักดนตรีไทย
ร่วมกันเล่นดนตรี

ผมยกตัวอย่างสองหนุ่มเนี่ย

มันไม่ต่ำกว่าพันเลย
โอกาสที่เราเล่นเนี่ยนะครับทุกงาน
งานทอดกฐินในห้าวัด
วัดเขาต้องจัดคิวให้ ทอดทอดกฐินให้เรา

ถ้าทุกวันพระก็เดือนละสองครั้งสามครั้งใช่ไหม

เราอยากจะนำความสุขนี้สู่พี่น้องชาวไทย

เราได้ความสุขนั่นคือเป็นค่าจ้างแล้วครับ
เต็มที่เต็มใจ

เพื่อจะมาเตรียมตัวเตรียมเล่น

ทั่วไป จนกว่าจะลมหายใจ
ถึงแม้ลมหายใจจะหมดก็เราก็จะสร้างสร้างขึ้นมา
คนอื่นขึ้นมาสืบทอดเจตนารมณ์ของเราอย่างนี้ต่อไป
ของฟรีมีอยู่ทั่วไป
แต่สำหรับดนตรีไทย คือ
ฟรีต้องมาที่พิษณุโลก